เรื่องที่จะให้ดูต่อไปนี้เขาบอกมันคือของนำโชค
ที่จังหวัดกระบี่ชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปเจอก้อนหินประหลาดอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก่อนจะเจอเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นด้วยค่ะ
มา นี่มันคืออะไร แบบนี้ไม่เคยเห็น
หน้าตาลักษณะมันเป็นเหมือนก้อนหินกลวงแต่ข้างในถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องราง
เหล็กไหลน่าจะเป็นรายชื่อหนึ่งที่ผลุดขึ้นมา
จะบอกว่ามันมันคือเหล็กไหลหรือเปล่าแต่ว่าไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้
มันกลวงมันเป็นลักษณะช่องโพรงแบบนี้คือยังไงงงกันไปหมดค่ะ
แต่ชาวบ้านบอกว่านี่มันคือเหล็กไหลงอก
เรื่องของเรื่องคือชาวบ้านในพื้นที่ตะบนเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
คือคุณรินรักวงนะคะเขาเป็นผู้ที่พบเห็น
คุณรินรักวงเนี่ยบอกว่าเขาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่
บังเอิญบังเอิญไปเจอหินก้อนนี้น้ำหนักสักห้ากิโลกรัม
ลักษณะของมันคือผิวด้านนอกจะเป็นสีเหลือง
แต่พอผ่าดูข้างในนะกระเทาะดูแล้วอุ๊ยมันกลวงอะ
แล้วเหมือนมีแร่บางอย่างสีดำมันวาวคล้ายกับเหล็กไหลอยู่ข้างใน
อ้าวคุณรินก็เล่าต่อสิคะว่าตัวเองเนี่ยไปเจอหินก้อนนี้ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเคารพนับถือ แต่ก่อนที่จะไปเจอเนี่ยนะคะ คุณรินฝันถึงผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวด้วย ผู้หญิงคนนั้น
ว่าเป็นคนเฝ้าสมบัติแต่จะกลับไปสวรรค์แล้วอะ
ก็เลยอยากจะขอฝากบางสิ่งบางอย่างเอาไว้บนเนินเขาชื่อควนเขี้ยม
เป็นเนินเขาพื้นที่สูงอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันอ่า
เธอฝันแบบนั้นล่ะคุณผู้ชม ครับ
เมื่อไปถึงจุดที่ฝันนะคะก็ปรากฏว่าไปเจอก้อนหินก้อนนี้
ตั้งอยู่ใกล้กับต่อไม้ที่เป็นจุดที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของเจ้าที่จริง
เอาล่ะสิขนลุกเลยอะค่ะพอรู้ดังนั้นเห็นแบบนี้
เธอก็เลยนำหินก้อนนี้กลับมายังไงทีเนี้ยลองทุบเลยค่ะ
ทุบเลยเหรอ ทุบดูเพราะมันอยากจะรู้ไงว่าเอ๊ะ
ข้างในมันเป็นยังไงพอทุบจนแตกเธอก็พบว่าข้างในเนี่ยมันคือเหล็กไหล
เอาล่ะสิเหล็กไหลนี่ก็คือมีพุทธคุณมากมายคนที่ชอบเรื่องเครื่องรางก็คงทราบกันดี
จากนั้นเธอก็เลยถ่ายรูปนี้ถ่ายคลิปนี้โพสต์ลงไปนะคะใน
กลุ่มของคนที่ชื่นชอบเหล็กไหล ไม่นานค่ะ อืม
คนที่ชอบเรื่องเดียวกันชอบความเชื่อแบบนี้ก็เดินทางมาดูด้วยตาของตัวเองถึงที่บ้านเลยนะคะ
เชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยขอซื้อด้วย ราคาครึ่งแสนขายไหมเหรอ เอาแล้วขายไหม
เธอบอกไม่ ไม่ขาย เออ ไม่ขาย ไม่มากพอหรอก
เก็บไว้ก่อนครึ่งแสนเองคุณชนะ เอ้ยมันต้องแพงกว่านี้
อันนั้นคุณแล้วแหละเห็นกับเงิน
ไม่แต่เธอบอกว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลขอเก็บ ไว้ก่อน ค่ะ
ครึ่งแสนเหรอโอ้ เอาไปเลย ไม่ไม่ไม่ ยังยัง ไม่ปฏิเสธด้วย
ช่วงนี้ร้อนเงิน ต้องการเยอะกว่านั้น เพิ่งเงินเดือนออกเนาะ อะ ว่ากัน ไป ค่ะ มันก็ เป็นความ เชื่อใช่ ไหมของ ใครของมันนะ ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะมันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตกลงมันคือเหล็กไหลจริงหรือเปล่าเนาะ